ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเหตุทะเลาะวิวาดกันที่หมู่บ้านเอื้ออาทรนะคะ
ในซอยวัดศรีจังหวัดสมุทรปราการคือด้วยความที่ด้านล่างก็จะมีคนล้อมวงดื่มเหล้า
ครับ แล้วเขาก็เดินขึ้นไปหาผู้ชายที่อยู่ด้านบนถามว่าเทน้ำปลาลงมาด้านล่างหรือเปล่า
อืม เขาก็บอกว่าเปล่าแล้วมันก็เลยทะเลาะกันนะคะ
มุมหนึ่งก็บอกว่าก็ด้านล่างอะชอบกินเหล้าแล้วก็เสียงดัง ครับ
คนที่อยู่ด้านล่างบอกว่าก็คนที่อยู่ด้านบนชอบตะโกนลงมาด่าเขา
อย่างนี้ค่ะ ถามมันไม่ได้เหรอ ถามได้แต่พี่มาโวยวาย มันมันไม่ใช่แค่พี่เคาะ หนูแล้วเพราะว่าหนูยังไม่ได้ทำอะไรให้พี่เลย อะงง น้ำปลาอะไรอะ มันก็ไม่ใช่ละ

กันเนี่ยผมย้ายออกมานอนข้างนอกเนี่ยมา ดูที่นอน เนี่ยมา เข้า มาดูไม่อ่า ผม ก็ไม่ได้ว่าพี่ไม่เกี่ยวหรอก เนี่ยมาดูเนี่ยเนี่ยที่นอนเนี่ ย ต้องย้ายออกมา นอน ข้างนอกคำว่าสงสัยถามไม่ได้เหรอ ถาม ได้แต่ พี่ต้องมี หลักฐานดิอยู่ดีมาเข้าห้องข่มขู่กันได้อย่างนี้นี่ไง ออกมาข้าง นอกออกมาข้างนอกอ้าว อย่างผมจะถามคุณถามไม่ได้เหรอไม่ถามมาสงสัยเนี่ยถ้าสงสัยผมถามอะผมไม่ได้ เข้าห้องคุณนี่ เออถามได้ถามได้เออ เออถามได้ ถามได้ อะ ก็ไม่ ไม่อะผม ตอบว่าไม่ อะ อะ แล้วพี่ก็เบา ถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษ ถ้า ไม่ใช่ก็ขอโทษ เออ เออ
นี่เรื่องราวมันเป็นแบบนี้เจ้าของคลิปก็คือนายสุธวัฒน์นะคะเขาเล่าให้ฟังว่าเขากลับมาจากวัด
อาบน้ำเสร็จปุ๊บมีผู้ชายเสื้อน้ำเงินคนนี้ค่ะตอนแรกเนี่ยนั่งล้อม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

มันก็เป็นตามที่เห็นไปในคลิปเนี่ยนะคะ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
สี่ห้าทุ่มนะครับบอกว่าเสียงดังอะไรอย่างนี้ครับ

ขึ้นมารอบหนึ่งครับตอนนั้นก็ขึ้นมาแต่อันนั้นผมบอกจริงผมบอกเขาให้เบาเสียงหน่อย นี่ทางเจ้าของคลิปบอกว่าก็เนี่ยก็ชอบดื่ม
กันเสียงดังล้อมวงกันอยู่โต๊ะม้าหินอ่อนด้านล่าง เป็นพื้นที่ส่วนกลางอะใช่ไหม
ค่ะ คนที่เขาล้อมวงดื่มเหล้าอยู่ด้วยอะนะ เป็นเพื่อนร่วมดื่มเหล้ากับผู้ชายเสื้อน้ำเงินคนนี้ด้วย อะนะ เขาบอกว่าฟังมุมเขาหน่อยได้ไหมล่ะ ตัวเจ้าของคลิปไปอยู่ชั้นครับ อ่า เพื่อนร่วมวง อ่าได้ครับว่ายังไงฮะ
เจ้าของคลิปคนนี้ไม่ไหวเลยชอบตะโกนลงมาด่าพวกเขาตลอด
เลย กินเหล้าเสียงดัง ด่าเรื่องกินเหล้าเสียงดังเนี่ยเหรอ อุ้ยไปด่าเขาได้ยังไงเขาแค่กินเหล้าเสียงดังเนี่ยเหรอ
เพลงลำโพงลงมาข้างล่างเลยมันแกล้งเขาอะ แล้วเขามีปัญหาอะไรกัน พอพอ ทราบบ้างไหมผม ว่ามันเป็นโรคประสาท
ที่กับกลุ่มนี้นะกลุ่มที่นั่งกินเหล้าอยู่เนี่ยนะ
ไม่ไม่มีปัญหาคือมันชอบร้องเรียน

แค่ยังไม่ต้องกินนะซื้อเบียร์มาวางอะ
มันยังร้องเรียนเลยอะ

เขาก็พูดประมาณว่าตัวเจ้าของคลิป

แต่เรื่องลงคลิปนี้เจ้าของคลิปบอกว่า
ทางคนที่เขามาถามบุกขึ้นมาถามถึงห้องเนี่ย

จะมีใครสาดน้ำปลาใส่วงเล่าเขาได้
นอกจากเจ้าของห้องเจ้าของคลิป
ที่คอยโวยวายอยู่เวลาที่เขากินเหล้าส่งเสียงดัง

แหมพี่คิดว่าคนอื่นเนี่ย
ที่เขาไม่ไม่มาว่าพี่ส่งกินเหล้าส่งเสียงดัง

ไม่พูดไม่ได้หมายความว่าไม่รำคาญนะ

นิติบุคคลของโครงการบอกว่า
คือเบื้องต้นยังไม่ได้รับการร้องเรียน

ทางนิติบุคคลของโครงการบอกว่า
สิ่งที่จะทำได้อันดับแรกเลยครับ

มันผิดที่โต๊ะ

ก็บอกว่าก็ก็เป็นต้นเรื่อง ที่ไปล้อมวงดื่มเหล้ากันตรงนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ปูเสื่อ พี่ปูเสื่อ ตัดปัญหา เฮ้ยยังไม่อยู่ดีหรอคะไม่มีโต๊ะให้นั่งนะ ก็ทำไงเพื่อนเยอะ คือความจริงแล้วคุณจะกินคุณจะอะไรไม่มีใครว่าหรอกใช่ไหม ถ้าไปอยู่ในสถานที่ของคุณ ค่ะ แล้วก็อย่าส่งเสียงดังค่ะบางทีอยู่ในห้องของคุณคุณเสียงดังก็ไม่ได้เหมือนกัน ถูกต้องอ่าส่วนใครที่
ลำคงรำคาญเนี่ยอย่าไปเอาของเครื่องเครื่องอะไรใส่เขา
เลยนะไม่รู้ว่าใครนะบางทีเนี่ยมันเรื่องมันบานปลาย